ก็มีการรับแจ้งเหตุรถยนต์เนี่ย
ตกลงไปในบ่อซ่อมแซมระบบไฟฟ้า
ภายในซอยประชาร่วมใจหกสิบ
แขวงทรายกองดินที่เขตคลองสามวา
ซึ่งบ่อแห่งนี้มันลึกมากคุณ

ได้มีการประสานกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือ

ไปดูภาพของการช่วยเหลือกันก่อน
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ชุดกู้ภัยทางน้ำมูลที่ป่อเต็กตึง
พร้อมเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุ
เหมือนกันนะโอ้โหบ่อก็ขนาดใหญ่

บใบไม้ต่อเต่าแปดสี่แปดศูนย์พิจิตร
ขึ้นจากบ่อสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่นี้นะครับ

ภายในบ่อมีน้ำขังอยู่ลึกประมาณสามเมตร
แล้วก็มีแท่นเบรเออร์วางกั้นโดยรอบอยู่แล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องโรยตัวลงไปตรวจสอบ
เนื่องจากรถมันจมหายลงไปทั้งคันเลย
จากการตรวจสอบพบว่าเป็นรถกระบะลักษณะแต่งซิ่ง
เจ้าหน้าที่มูลที่ร่มใส่ใช้เชือกลากดึงรถขึ้นมา
แต่ไม่พบคนในรถแต่อย่างใดนะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงทำการดำน้ำลงไป
เพื่อค้นหาผู้สูญหายกระทั่งพบศพลอยขึ้นมาเหนือน้ำ

เป็นชายสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงยีนสีขาว
พยานที่เห็นเหตุการณ์เปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุ
ที่รถจะตกลงไปในบ่อลึกนี้นะครับ
เห็นรถกระบะขับแข่งกันมา
ก่อนที่รถกระบะขับแล้วก็แต่งซิ่งคันนี้
จะเสียหลักพุ่งลงไปในบ่อข้างทาง
จากนั้นก็เห็นคนที่อยู่ในน้ำหนึ่งคน

แต่ด้วยคุณความลึกของน้ำมันสามเมตร
ขนาดรถลงยังจมไปทั้งคัน
และอีกอย่างตามขอบบ่อมันไม่มีที่เกาะเลยนะ

ไม่รู้จะยึดตรงไหนที่จะปีนขึ้นมานะคะ

แล้วก็จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาคนที่เห็นเหตุการณ์
เรื่องต้นก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าผู้ตายเป็นใคร
พร้อมจะได้เรียกตรวจสอบกล้องจากตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียงนะครับ
เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปนะครับ